เตือนกันอีกสักหนึ่งที่เขาบอกว่าพึ่งหลวงที่นี่
มาสร้างรังในบ้านไปดูกันหน่อยครับ
โอ้โห นี่มันจะใหญ่เกินปุ๋ยมุ้ย
มาสร้างรังในบ้านคน
คนอยู่กับพึ่งพึ่งอยู่กับคน

เป็นไปได้สิคะเพราะว่าดิฉันก็เห็นคุณก็อยู่กับพึ่งไม่ใช่เหรอคะ
แต่ว่าคุณไม่ได้มีแบบพึ่งหลายตัวพึ่งเป็นรังขนาดนี้ถูกไหม

จ้าแล้วยังไงเนี่ยมันมาเยอะแยะเยอะแยะขนาดนี้คะ
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งมาทำรังในบ้านของเขาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาปีหกห้า

ก็ไม่กี่เดือนนะแต่ว่ามันก็อยู่มานานอะ
เกือบสามเดือนแล้วคุณชิสา ยังอยู่อย่างเงี้ย ค่ะ
แต่โบราณเขาว่าพึ่งมาบ้านไหนจะให้โชคให้ลาบ

ความเป็นสิริมงคลเขาว่ากันว่าก็จริงนะ

แล้วถ้าพึ่งมาแล้วเนี่ยผมก็บอกอย่างหนึ่งว่าอย่าไปทำร้ายเขา
ถ้าหากว่าอยู่กันได้โดยที่ต่างคนต่างอยู่ก็ดีเหมือนกัน
แต่สำหรับคลิปนี้คนที่เขาถ่ายไว้ก็บอกเขาไม่สบายใจหรอก
โอ้เกิดพึ่งโมโหขึ้นมาสักวันหนึ่งทำไงอะ
เขาก็บอกว่าเอางี้ละกันเป็นไปได้เจ้าหน้าที่มาเอาออกไปดีกว่า
เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าตั้งแต่เพิ่งมาอยู่ที่เนี่ย
เขาได้โชคมาสี่งวดติดแล้ว

คุณดูเอาน้ำแดงมาถวายแล้ว
แต่ก็ไม่สบายใจอยู่ดีเอาเป็นว่าในเมื่อเพิ่งมาทำหน้าที่ให้โชคแล้วนี่

นี่คุณหวังประโยชน์จากพึ่ง
คือพอใจแล้วคุณก็เฉดเฉดหัวไล่ผึ้งไปอย่างนี้เลยเหรอคะ

บ้านนี้มีสามคน